คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ที่อุดรธานีค่ะ
ร้อยเดียวเองทำไมไม่ยอมให้ แต่ขอไปซื้อเหล้าไงคะ ครับ
น้องไม่ให้สุดท้ายคว้าอิดทุบหัวจนเสียชีวิตค่ะ

ในตำบลสามพร้าวอำเภอเมือง

ผู้เสียชีวิตคือนายปริทัศน์หรือในก๊อฟอายุ สามสิบ
ถูกพี่ชายก็คือนายนัทพงศ์หรือในบูมอายุสามสิบ
ฆ่าตายเป็นพี่น้องกันแท้นะคะคุณผู้ชม
คือหลังเกิดเหตุเขาก็ยืนรอตำรวจอยู่ที่บ้านนะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำคนเสื้อสีดำคนนี้นะคะ
เบื้อง ต้นตัวนายณัฐ พงศ์หรือ ในบูมรับ สารภาพ ว่าก่อเหตุจริง ผมก็บ่ทราบว่าเกียร์สิกวดไป เที่ยวครับ
ช่วงบ่าย สิบแปด กันยายนทะเลาะกับน้องรุนแรงมาก
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายคว้าก้อนอิดทุบไปท้ายทอยน้อง
เสร็จแล้วก็ยังมานั่งขอโทษกันอยู่เลยนะแยกย้ายกันไป
พอบ่ายวันถัดมาสิบเก้ากันยายนน้องปวดหัว
นำตัวส่งโรงพยาบาลน้องคิดว่าอาการดีขึ้น
ไม่อยากนอนโรงพยาบาลขอกลับบ้าน
พอกลับมาปุ๊บ ยี่สิบ กันยายนน้องชายวูบไปเลยค่ะ

สาเหตุที่ทะเลาะกันเรื่องเงินร้อยเดียว
คือน้องไปขอยืมเงิน แม่จะไป ซื้อเหล้ามา ดื่ม เห็นว่าพี่อยากบวชให้น้องใช่ไหม
ทั้งทั้งที่ตัวในบูมเองเป็นคนให้เงินแม่

สาเหตุมันเกิดจากตรงนี้เท่านั้น
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

วันนี้ตำรวจนำ ตัว ในบูมออกมาจากห้อง ควบคุมตัวเรื่อง ครอบครัวเนาะทะเลาะกันเรื่องอะไรนะครับ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวสั้นว่ารู้สึกผิด
สำนึกผิดมากไม่ได้ตั้งใจจริง

ที่เอาก้อนอิดทุบน้องเพราะว่าขาดสติ

แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิต
ให้น้องใช่ไหม ทำไมถึงอยากบวชให้น้องพี่ ครับ คือ สำนึกผิดหรือว่าอะไรครับ วันนั้นได้ตั้งใจทำไหมพี่ มันมันมาจากเรื่องอะไรครับ ครับ ไม่ได้ตั้งใจเลย ครอบครัวครับ เรื่องครอบครัวเนาะทะเลาะกันเรื่องอะไรนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไปที่วัดโพธิวราราม

แม่ก็ได้แต่นั่งมองโรงศพ

ขอให้เกิดมาเป็นลูกแม่อีก

สิไปลูกหลานแม่ฮักเบิดทุกคนลูกเต้า เกิดมาเป็นลูก
แม่บอกก็ไม่สามารถมางานศพได้

แม่บอกว่าปกติในบูมซึ่งเป็นพี่ชายคนโต

เพราะว่า บูมนะบูมคนแรกนะที่นะส่งเงินแม่แม่ห้าร้อยก๊อฟเลยไปกดให้ ก็เลยเอาไปซื้อของซื้ออาหาร
กินใส่ตู้เย็นไว้เหลืออยู่ร้อยหนึ่งให้แม่ค่ะ
ก็บอกว่าแม่ขอขอยืมตังค์ก่อนแล้วนะ ได้เดี๋ยวควักให้
พี่ชายไม่อยากให้น้องกิน เพราะว่ามันก็เยอะแล้วเนาะ ค่ะนั่นแหละ ก็เลยทะเลาะกัน ก็ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันมากมายก่ายกองแต่ก็ชกตีกันบ่อยๆ
ภรรยาของในบูมผู้ก่อเหตุก็คุยกับทีมข่าวว่าที่ผ่านมาทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะกันมาตลอด
แต่พอหายเมาก็กลับมาดีกันเป็นประจำ
รอบนี้เป็นครั้งแรกที่สามีลงไม้ลงมือกับน้องชายหนักขนาดนี้
ตอนนี้ก็ลำบากไม่มีเงินไปประกันตัว
รายได้ก็มาจากการทำงานคือวันละสองร้อย

ตัวผู้เสียชีวิตเป็นคนอารมณ์ดีไม่เคยทะเลาะกับญาติพี่น้องหรอก
ส่วนในบูมเนี่ยทะเลาะกับญาติบ่อย
เคยทำร้ายป้าด้วยนะจนป้าแขนหักมาแล้ว
บูมเคยทำร้ายแม่ด้วยแต่แม่ก็ให้อภัย ร่าเริง สนุกสนาน
สำหรับตัวในบูมตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานีนะคะ
พรุ่งนี้ญาติจะทำพิธีชาปนกิจศพในส่วนของผู้เสียชีวิต
ญาติก็จะลองทำเรื่องยื่นขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะมาบวชให้กับน้องตามที่ตั้งใจเอาไว้
เพื่อนบ้านก็บอกว่าครอบครัวนี้เขาอยู่กันสามคนในบ้าน
ก็ทะเลาะกันตลอดนะคะโดยเฉพาะเวลาเมา
เมาทีไรก็ลงไม้ลงมือกันเป็นประจำ
สุดท้ายก็ไม่น่าเชื่อว่าจะฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตแบบนี้ ครับ